มีเหตุระทึกเกิดขึ้นเป็นรถบรรทุกถังแก๊สพลิกคว่ำแล้วระเบิดนะคะที่เชิงสะพานพระรามสาม
เหตุการณ์น่าตกใจเพราะว่ามันมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งมากแล้วไฟลุกแบบพลึบเลยจริงจริงอะค่ะ

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมคะเสียงแก๊สระเบิดดังเป็นระยะระยะแล้วก็ดูไฟดูควันแบบ เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุได้รับแจ้งเหตุ ทางสายด่วนก็ได้รับแจ้งนะคะก็เลยรีบมากันหมดเลยเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้งทางกู้ภัยทั้งตำรวจอะไรแบบนี้
ซอยหนึ่งแขวงบางคอแหลมเขตบางคอแหลมค่ะ
รถคันที่เกิดเหตุเป็นรถหกล้อบรรทุกถังแก๊สขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม
เป็นขนาดมีอยู่สี่ถังและขนาดสิบห้ากิโลกรัม
อีกหลายถังเลยมีถังแก๊สปิ๊กนิกอีกด้วยมันพลิกคว่ำตะแคง
แล้วไฟลุกท่วมเสียงระเบิดดังเป็นระยะ คนขับรถบรรทุกอะค่ะ
รวมถึงเด็กที่มากับรถเป็นเด็กรถเขาเรียกว่าเด็กรถ
ถูกแรงระเบิดคือกระเด็นออกจากตัวรถ
บาดเจ็บนะคะแต่เจ็บไม่ได้หนักมากก็รีบนำส่งโรงพยาบาลตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แถวนั้นจะมีร้านชุดแต่งงานมีสถานบันเทิง
ก็ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดเนี่ยค่ะ คนเห็นเหตุการณ์
บอกว่าที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยมันจะมีรถบรรทุกหกล้อ
ลักษณะกำลังจะลงสะพานพอลงมาปุ๊บเสียหลักพลิกคว่ำแล้วตู้มเลย
ก็รถลงมาจากข้างบนครับแล้วก็เหมือนเสียหลักแล้วก็ กิ้งไปเลยตรงนั้นเลยครับแล้วก็แก๊สพุ่งระเบิดเลย ใช่ทางบนสะพานครับ อ๋อมาจากทาง ทางบนสะพานเนี่ยครับแล้วยางยางระเบิดนะครับ เหมือนเหมือนยาง
ระเบิดหรือว่าคนคนขับมันชน มันชน ไหนผมยังไม่ทราบเท่าไหร่ครับแต่ว่าเห็นรถวิ่งกิ้งแล้วก็ผมวิ่งออกมาจะช่วยคนขับนั่นแหละ
แต่พอดีเห็นคนขับออกมาไปแล้วไง คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจาก
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ คุณอัญวัฒน์โพอำไพเจ้าของรหัสนครสี่ห้า
ให้ข้อมูลอย่างละเอียดเลยค่ะบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย
ใช้น้ำยาโฟมควบคุมเพลิงเอาไว้ได้หลังจากเกิดเหตุประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ต้องใช้น้ำฉีดเลี้ยงระบายความร้อนตลอดเวลาป้องกันไฟปะทุขึ้นซ้ำนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบ มีแก๊สเจ็ดถังที่มีรอยฉีกขาด
แล้วมันก็ตรงกับจำนวนการระเบิดตู้มตุ้มตุ้มเจ็ดครั้งอะพี่อุ๋ย
ครับเจ็ดครั้งนะคะมีถังแก๊สมีรอยฉีกขาดเจ็ดถัง
ส่วนตัวรถเป็นรถบรรทุกหกล้อไฟไหม้เหลือแต่โครง
ยางระเบิดทุกเส้นเลย คนขับทำแผลตรวจร่างกาย
แล้วก็พร้อมจะให้ข้อมูลก็เลยได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
ตอนขับรถลงสะพานนะคะยางรถระเบิดค่ะ
รถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็เกิดเพลิงไหม้
แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นตลอดเลยประมาณสักเจ็ดครั้งได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถสไลด์มากู้รถบรรทุกแก๊สออกจากพื้นที่นะคะ
เจ้าหน้าที่โยธาก็นำกำลังมาช่วยต้องขนถังแก๊สออกจากผิวการจราจร
นับไปนับมาร้อยกว่าถัง เป็นร้อยถังที่มากับรถบรรทุกคันนี้
ทางร่วมกระตันยูทางดับเพลิงยานาวาก็ช่วยกันล้างถนนทำความสะอาดค่ะ
หกโมงเย็นที่ผ่านมาเปิดการจราจรถนนพระรามสามขาเข้าได้ตามปกติแล้วนะคะ
น่ากลัวจริงนะน่ากลัวมากค่ะจะป้องกันกันยังไง
ใช่ไหมไม่ให้มันเกิดเหตุลักษณะแบบนี้อีกนะ